ก็เนี่ยนี่มันคือเรื่องจริงนะครับพี่อุ๋ยว่า
ผู้เสียหายกลับกลายต้องเป็นหนี
ผู้ที่ก่อเหตุเนี่ยพอไปรับทราบข้อหา
จริงตำรวจเรียกไปไม่รู้ว่าบ้านเขามีกล้องวงจรปิด
ตัวเองก็ปฏิเสธจะสู้คดีเสียงแข็ง
จนกระทั่งทางนี้เขามีกล้องวงจรปิดก็ถึงหงายเก๋ง

บุกลุกเข้าไปในบ้านเขายามวิการ

แล้วก็ผมได้คุยกับท่านภูมิกับนะครับ
นะครับท่านภูมิกับสพคลองหลวงแล้วเนี่ยก็บอกท่านภูมิกับเรื่องเนี้ย
ท่านต้องเรียกพนักงานสอบสวนมาดูให้ดีนะคือปล่อยตัวเข้าไปชั่วคราว
ประกันตัวก็ไม่ได้ประกันตัวเนี่ยเดี๋ยวเขาไปทำร้ายผู้เสียหายอีกขึ้นมาเนี่ย
ใครจะรับผิดชอบเรื่องนี้จริงจริงแล้วเนี่ยถ้าจะเอาให้ชัดชัด
หรือจะเอาให้มันเข็ดหลาบเนี่ยต้องเอาไปฝากขังเลย
กล้องวงจรปิดมีอุกอาจมากนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นในอุกอาจมากแล้ว
คุณปล่อยเขากลับไป แล้วบ้านเขาอยู่ใกล้กัน ครับ
ไอ้ทางนี้กลายเป็นต้องหนีอยู่ไม่ได้ไอ้ทางนี้ก็ระแวงว่าวันหนึ่งเขาจะมาทำอะไรฉันไหมเนี่ย
เขาแจ้งข้อหาหรือยังฮะยังยังไม่ได้แจ้งอย่างเป็นทางการด้วยใช่ไหม
ไม่ได้แจ้งเป็นทางการแล้วที่คุยกับผู้เสียหายเขาบอกว่าเดี๋ยวตำรวจจะนัดมาคุย
ผมถามว่านัดคุยเรื่องอะไรเนี่ย เออ
ทำไมคุณไม่สอบปากคำผู้เสียหายแล้วแจ้งข้อหาดำเนินคดีกับผู้ก่อเหตุเลย
เนี่ยมันคือเรื่องจริงคือตำรวจชอบเดี๋ยวมาคุยกันนะ
มันไม่ใช่เหตุที่จะมาคุยกันนะครับบุกลุกไปบ้านเขาแทงเขาขนาดเนี้ย
คือหลักฐานก็มีในแอปมือถือเป็นกล้องวงจรปิดของเราใช่ไหมครับ
เพียงแต่มันไม่มีในบ้านแค่นั้นเองใช่ไหมมีกล้องวงจรปิดอยู่จุดหน้าบ้าน
ไม่มีในบ้านแค่นั้นเองแต่มันก็เห็นชัดว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ถูกต้องครับ ทั้งตอนเข้าแล้วก็ตอนออก
เสียงก็ชัด ใช่ครับ พี่ก็ถืออาวุธออกไปด้วย
เอาแค่คุณเข้ามาในบ้านเขาเอางี้ เรื่องอะไรไม่รู้หรอก
แต่คุณเข้ามาในบ้านเขาได้ไงเนี่ยทั้งหมดเนี่ย คุณมีสิทธิ์อะไรเข้ามาในบ้านเขาตอนกลางคืน
แล้วคุณเอาอาวุธถือเข้ามาเนี่ยมาไล่แทงเขาในบ้านเนี่ยคุณมีสิทธิ์อะไร
เอาแค่นี้ก่อนนะครับลูกผู้ชายอะเขาไม่ทำกันแบบนี้หรอกนะ
ตอนที่คุณคบหาอยู่กับเขาตั้งหลายปีเนี่ยคุณก็ทำร้ายเขาตลอดถูกไหมครับ
เหรอ ใช่ค่ะก็มีแบบว่าทะเลาะกันแล้วก็ลงไม้ลงมืออะไร อย่างเงี้ยค่ะ โดนทำร้ายตลอด
แล้วถึงเวลาตกเย็นมาคุณทำงานก็จริง ทำงานถึงเวลาเลิกเย็นมา
คุณก็ไปนั่งกินเหล้าเมายากัน วันนี้อนาคตมันไม่มีนะครับ อืม
ผู้ชายทุกคนเนี่ยควรดูเรื่องนี้ไว้ถ้าคุณมีพฤติกรรมแบบนี้แล้ว
ผู้หญิงเขาถอยห่างเนี่ยคุณต้องพิจารณาตัวเอง ไม่ใช่ไปนั่ง
เอ่อพอเขาเลิกไปก็คิดว่าแหมกูสบายแล้วกูจะมีคนอื่น
พอถึงเวลาผ่านไปครึ่งปีเขาไม่มีคนอื่นกลับมานั่งห่วง
จะไปทำร้ายเขาแบบนี้ต้องไปอยู่ในคุกมันไม่ถูกต้องนะครับ
เขาติดต่อกลับมาบ้างไหมฮะ แฟนเก่าคุณเอเนี่ย ไม่มี ไม่ค่ะ
ไม่มีเลยเหรอ ส่งข้อความมาผิดไปแล้ว ไม่มีเลย
ขอโทษอย่าอย่าดำเนินคดีเลยนะจะยอม ขอยอมไม่มีเลย
ไม่มีค่ะ ใช่ค่ะ หายเงียบไปเลย
อะไรกันเนี่ย ก็เนี่ยคือคือที่มาร้องผมเนี่ยเพราะว่า
คือมาหาผมเมื่อวานนี้ก็เย็นนะครับพี่อุ๋ย เขาก็กลัวเราก็เข้าใจความรู้สึกเขาแหละ ครับ
เขาก็มาเล่าให้ฟังว่าเขาเกิดเหตุการณ์แบบนี้เราดูคลิปเราก็ตกใจนะ
ว่าเอ๊ะทำไมพนักงานสอบสวนเรียกเขาไปคุยแล้วก็ปล่อยตัวกลับมา
ทำไมไม่สอบปากคำแจ้งข้อกล่าวหาฝากขังไปเลย
อย่างน้อยฝากขังไปเขาไปประกันตัวเนี่ย
มันยังเป็นหลักประกันว่าถ้าเกิดคุณมาข่มขู่
ผู้เสียหายเนี่ยคุณโดนถอนประกันแน่นอน เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป